กับเรื่องของการเมืองวันนี้ชมพู่วันที่เจ็ด
จริงแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลอยู่ครบวาระจริงแล้วสมาชิกต่างนักการเมืองต้องย้ายพัก
ให้เสร็จภายในวันนี้ตามไทม์ไลน์ที่มันจะเกิดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
แต่บรรดานักการเมืองเบอร์ต้นยังคงนิ่ง
ทำไมเขานิ่งทำไมเขาไม่ย้ายพักแสดงว่าเขาอาจจะได้รับสัญญาณบางอย่างจากลุงตู่หรือเปล่า
ว่าจะยุบสภาหรือเปล่าตอนนี้บรรยากาศการเมืองเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
เจ็ดกุมภาพันธ์อาจไม่ใช่วันสำคัญ
เหมือนกับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทย
แต่เจ็ดกุมภาพันธ์เป็นวันสำคัญสำหรับนักการเมือง

ที่จะมีโอกาสในการย้ายพักย้ายหลัง
เพราะถ้ายังไม่หามรังหรือเปลี่ยนค่ายใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว
เพราะกฎหมายพักการเมืองระบุเอาไว้ว่า
ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะต้องมีสังกัดพักการเมือง
ภายในเก้าสิบวันก่อนวันเลือกตั้ง
แต่กรณีลุงตู่ต้องเลือกที่จะอยู่จนครบวามระเท่านั้น
แต่ถ้าเลือกที่จะยุบสภาบรรดานนักการเมือง
ก็ยังมีเวลาเปลี่ยนค่ายกันได้อย่างสบาย
ตามเวทีที่กำหนดต้องเป็นสมาชิกพัก
ไม่น้อยกว่าสามสิบวันก่อนถึงวันเลือกตั้ง
นั่นจึงทำให้เห็นนักการเมืองระดับเบอร์ต้น

ปิดปากเงียบไม่บอกพี่กัดว่าจะอยู่หรือจะไปที่ไหน
เมื่อถูกถามถึงท่าทีก็บ่ายเบียงตลอด
บางคนก็แค่แสดงสัญลักษณ์ให้ตีความกันเอาเอง
พี่ พี่ พี่ พี่พูดพี่พูดจริงหรือพูดเล่นพี่ว่าวันที่ยี่สิบจะตัดสินใจ พี่พูดจริงหรือพูดเล่น ไม่ไม่วันที่ยี่สิบก็จะ ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ย ว่าอยู่ว่าอยู่พรรคไหนอย่างเงี้ยเหรอแปลว่าหน้าวันนี้ก็คือยังไม่ชัดเจนว่ายังอยู่ อยู่ประชาธิปัตย์
การที่นักการเมืองเหล่านี้ยอมที่จะเสี่ยงไม่ย้ายพักในวันนี้
มองเป็นอื่นไม่ได้นอกจากว่า
ได้รับการส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่าลุงตู่จะยุบสภาแทนกันอยู่จนครบวามระ
ซึ่งกรณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นผลดีต่อนักการเมืองทั้งหลาย
ที่สามารถต่อมรองกันจนถึงวินาทีสุดท้าย
แต่ยังเป็นผลดีต่อพักรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ด้วย
เพราะจะได้มีเวลาเตรียมการเตรียมคนให้พร้อมลงสนามกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน